ยิงอุกอาจที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วจะบอกว่าคนเจ็บกับมือปืนเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเลยอะเพราะถ้าเกิดไปดูประวัติเนี่ย
เป็นเพื่อนกันเป็นลูกจ้างไปทำงานที่เดียวกันจากบ้านเกิดเมืองนอน

ไปทำงานอยู่ที่สรรกำแพงเชียงใหม่ค่ะแต่เขาคือมีเรื่องผิดใจกันสุดท้ายก่อเหตุยิงอุกอัดแบบนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะแล้วก็บรรยายพร้อมกันไปเลยเห็นไหมคะ
ข้างหลังเป็นรถกระบะของคนก่อเหตุสีขาวส่วนคนเจ็บเนี่ยขับรถเก๋ง
สีดำแบบนี้มาแล้วสักพักหนึ่งค่ะผู้ชายที่ขับรถกระบะสีขาวด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวลงมาจากรถนะฮะเปิดประตูลงมาแล้วตอนติดไฟแดงตรงนี้
แยกเมืองสมุทรที่เชียงใหม่นะคะแล้วลงมาเห็นไหมคะตอนนั้นเนี่ย
คนหาบเร่แผงลอยก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจ่อยิงแบบนี้ค่ะ
จ่อยิงฝั่งข้างคนขับแล้วกระสุนไปถูกคนขับนะ
คุณเห็นไหมนี่เนี่ยแล้วคนขับเนี่ยต้องหนีตาย
ขับรถไปหาหมอที่โรงพยาบาลเองอะค่ะ หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็กลับไปที่รถกระบะครับ
คันสีขาวของเขาแล้วคุณเห็นไหมไม่มีแมสไม่มีหมวกอำพลางใบหน้าใดทั้งสิ้น
อุกอาจมาก อุกอาจมากตั้งใจเลยอะนะคะ แล้วดูผู้หญิงที่เขาอยู่ข้างๆดิเนอะ
เนี่ยเออนี่เนี่ยคนแถวนั้นเขาก็งงนะแตกตื่นแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ
สักประมาณตีห้าครึ่งของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
คุณเห็นไหมเก็บปืนแล้วก็เดินไปที่รถของตัวเอง

คือปกติเวลาคนที่ทำผิดก็ต้องแบบลุกลี้ลุกลนหนี
เอาตัวรอดถูกไหมคะพยายามหลบหนี
แต่เนี่ยคุณดูสิคือใจเย็นมากย่ามใจมาก
นะคะหลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
ไปหลบอยู่ที่บ้านพักอยู่ที่สันกำแพง แล้วสุดท้ายตำรวจก็ตามไปรวบตัวได้นะคะ เนี่ยค่ะ ครับครับ
นี่นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้หมดเลยนะคะเกิดขึ้นสักประมาณตีห้ายี่สิบนาที
ของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาบริเวณแยกสมุทรอำเภอเมืองเชียงใหม่
คนเจ็บก็คือก็คือคนขับรถเก๋งสีดำชื่อว่า วิพสุทธิ์ สังครัตน์
อายุสามสิบเก้าปีนี่ค่ะเป็นชาวจังหวัดสงขลานะคะถูกจ่อยิงบริเวณไหล่ซ้าย
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือขนาดจุดสามแปดนะคะ
เจ้าตัวถูกยิงค่ะกระสุนที่บริเวณหัวไหล่ซ้าย
แล้วก็ขับรถมารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ

นายวิพสุทธิ์ให้การบอกว่าระหว่างจอดรถติดไฟแดง
คนร้ายเนี่ยขับรถกระบะสีขาวทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่ง เชียงใหม่
ตามมาจอดด้านหลังแล้วเดินลงมาเจาะยิงเขาสองนัด
ส่วนคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เคยเป็นคนทำงานที่เดียวกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วย
ชื่อว่านายสมหมายบุญแอร์อายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคนจังหวัดสงคลาบ้านเดียวกัน
ทำงานอยู่ที่เดียวกันที่ร้านอาหารปักใต้ที่อำเภอสรรกำแพง
แต่ตามรายงานข่าวสองคนนี้เขาชอบแห่กัน
แล้วก็ทะเลาะกันตอนทำงานที่เดียวกันที่ร้านอาหารปากใต้

แล้วสุดท้ายเนี่ย คือมือปืนเนี่ย ก็คือนายสมหมายเนี่ยถูกให้ออก
แล้วนายสมหมายอาจจะเข้าใจผิดว่าคนเจ็บเนี่ยไปฟ้องเจ้านายหรือเปล่า

ก็เลยเก็บงำความแค้นนี้ไว้ค่ะ
ต่อมาตำรวจตามไปรวบตัวนายสมหมายได้แล้วนะคะ

พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็นำตัวมาที่สภ.เมืองเชียงใหม่มาสอบปากคำค่ะ
นักข่าวพยายามถามนายสมหมายมือปืนนะคะ

คงจะสอบปากคำนายสมหมายก่อนนะคะ
เจ้าของร้านอาหารซึ่งเป็นนายจ้างของทั้งคู่บอกว่า
นายสมหมายมือปืนนะปกติเป็นคนใจเย็นตั้งใจทำงาน
ส่วนนายวิพัฒน์เนี่ยค่ะ คนเจ็บเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนที่ผ่านมาทั้งสองเนี่ย
ก็มักจะแห่กันแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ
ธันวาคมที่ผ่านมานายวิพสุทธิ์ได้ส่งข้อความไลน์มาหาเรื่อง
นายสมหมายในธรรมนองท้าทายแล้วก็นัดหมายให้มาเจอตัวต่อตัวอะไรประมาณนี้นะคะ
เช้ามืดวันเกิดเหตุนายวิพสุทธิ์คนเจ็บค่ะไปตามหานายสมหมายถึงที่หมู่บ้าน
ก่อนจะขับรถไล่ตามกันมาตลอดทางจนมาถึงที่ร้าน
นายวิพสุทธิ์เนี่ยยังได้ถอยรถไปชนรถของนายสมหมายเพื่อหาเรื่อง
แต่นายสมหมายก็ยังใจเย็นไม่ถือสาอีกนะครับ
หลังจากนั้นนายวิพสุทธิ์ก็ออกไปตลาดเพื่อไปซื้อของเข้าร้าน
นายสมหมายก็ขับรถตามไปจนมาถึงแยกเมืองสมุทร
นายสมหมายก็เลยลงมาจากรถแล้วก็ยิงใส่นายวิพสุทธิ์สองนัดตามในคลิปเมื่อสักครู่นะคะ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นของนายจ้างที่เก็บไว้ในร้าน
นายสมหมายแอบไปหยิบมาก่อเหตุค่ะ
ส่วนพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่บอกว่า
นายสมหมายผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือสี่ข้อหาด้วยกัน
คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาพกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร